คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของรถไฟ
ขบวนดีเซลราง สี่สามศูนย์ ชุมทางถนนบัวใหญ่นครราชสีมา
ปรากฏว่าถูกมือดีมาพ่นสเปรย์
คงคิดว่าโบกี้รถไฟมันอาจจะไม่สวยงามนัก
ก็เลยมาพ่นให้มันเป็นสีสันแบบนี้
แต่ตอนนี้ทางการรถไฟเขาตามตัวอยู่นะคุณนะ
เป็นเรื่องเป็นราวพ่นเยอะขนาดนี้เลย
คนที่พ่นเนี่ยมือบอลคุณสนุกเนี่ย

แล้วเขาบอกว่าถ้าจะต้องขัดสีออกทำสีใหม่
โบกี้หนึ่งเท่าไหร่รู้ไหมคุณ ประมาณสักสี่แสน เท่าไหร่คะ นั่นไง

แล้วมือดีจะมีเงินมาชดใช้เขาไหมเนี่ย
แล้วคุณคิดดูนะรถไฟไม่ได้กำรงกำไรอะไรเลยนะ
มาเอาสีเจ้าพวกนี้ออกอะอุ้ยตาย
เรื่องนี้ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลนะฮะ
ตามหาตัวมือไม่ดี มือไม่ดีเอาสีสเปรย์มาพ่นแบบนี้นะครับ ค่ะ
บอกให้มารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ
คิดว่าสวยเหรอมันไม่สวยนะครับ
ไปทำกับที่อื่นสิคุณมีงานคุณมีหัวศิลปะ
คุณไปทำที่อื่นเลยที่เขาเปิดโอกาสให้คุณทำนะครับ

สถานีรถไฟชุมทางบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ได้นำหลักฐานเข้าแจ้งความร้องทุกข์
ต่อพนักงานสอบสวนสพบัวใหญ่ไว้แล้วนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุในข้อหาทำลายทรัพย์สินทางราชการ
หลังจากที่มีบุคคลไม่ทราบชื่อใช้สีสเปรย์พ่นใส่ที่ข้าง
ตู้ขบวนรถไฟดีเซลรางลำนี้นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่พบว่ามือดีพ่นสีสเปรย์ใส่จำนวนหนึ่งตู้
โดยตู้รถไฟดังกล่าวเพิ่งจะพ่นสีใหม่ออกมาจากโรงงาน
แผนกซ่อมสีรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยเลยนะคุณ
ทำสีมาเองปรากฏว่าอันนี้มาเพิ่มเติมสีสันให้นะครับ
ซึ่งทางนายสถานีบอกว่าในเบื้องต้นก็ประเมินค่าเรียกร้อง
ฟ้องร้องทางแพ่งเรียกค่าเสียหายไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แต่ตัวเลขสี่แสนออกมาจากทางประธานสหภาพแรงงาน
รัฐวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทย สาขานครราชสีมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
บอกว่าโดยประมาณการทำสีใหม่คือ สี่แสนบาทต่อตู้นะ
ซึ่งเป็นราคาดำเนินการลอกสีขัดสีทำสีใหม่แล้วก็ต้องเคลือบสีอีกนะครับ
บอกว่าตอนนี้คือแม้ว่าทางสถานีทางท่ารถเนี่ยนะท่ารถไฟเนี่ยนะ
จะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด
มุมกล้องมันมองไม่เห็น แล้วก็บริเวณที่จอดขบวนรถเนี่ยค่อนข้างจะมืดนะครับ
จึงมีประชาชนเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง
การจะระบุตัวผู้ก่อเหตุ
ก็ต้องหาพยานหลักฐานเชื่อมโยง
แต่ก็อาจจะค่อนข้างยากแต่ก็ต้องทำ
ให้มารับผิดชอบ ใครได้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย
ติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่เขาหน่อยนะว่าเห็นใครมาทำ
ว่าเห็นใครที่เป็นคนมือบอลมาพ่นสีตู้รถไฟแบบนี้นะ